ที่แม่ฮ่องศรคือมีฝนตกหนักแล้วก็เกิดเหตุเป็นน้ำป่าไหลหลากลงมา
ทำให้มีคนศูนย์หายไปสามคน
และทีนี้เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะพบตัวผู้สูญหายแล้วเสียชีวิตหนึ่งศพนะคะ
ส่วนอีกสองรายก็ยังคงหาอยู่นะคะตอนนี้พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ห้องศร
พร้อมด้วยทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองที่อำเภอปางมะผ้า
ยังระดมกำลังกันแล้วก็ช่วยหาตัวของเด็กหญิงธนพรแย้มสวน
หรือว่าน้องหนูนา น้องหนูนาเนี่ยค่ะคือคนนี้อายุ แปด ขวบนะคะ
เป็นชาวบ้านท่าไคร้น้องหนูนาเนี่ยหายตัวไปสามวันแล้วค่ะ
ก็อาจจะสงสัยว่าจะโดนน้ำป่าพัดหายไปในลำห้วยน้ำลาง

คือเจ้าหน้าที่เขาก็ไปค้นหาระยะทางกิโลกว่าเนี่ยยังไม่เจอตัวน้องหนูนานะคะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะที่อำเภอเมืองแม่ห้องศรก็ได้รับแจ้ง
บอกว่ามีคนศูนย์หายเหมือนกันน่าจะโดนน้ำป่าเนี่ยพัดไป
จำนวนสองราย ชื่อว่านายสมชาย นิธินันวิริยกุล อายุ สามสิบห้า ปี
นายสมชายนี่เป็นน้องชายของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บ้านห้วยโป่งอ่อนตำบลหมอกจำแปด
แล้วก็อีกคนนึงคือนายซืออายุ
ชาวไทยใหญ่สัญชาติพม่าแล้วทั้งนายสมชายแล้วก็นายซือ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันแล้วก็โดนน้ำป่าเนี่ยพัดหายไปที่ลำห้วยโป่งอ่อน
ตั้งแต่ค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
ทีนี้พอได้รับแจ้งปั๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบ
ไปเจอเป็นรถมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่บริเวณที่น้ำป่ามันหลากค่ะ
อยู่ห่างจากหมู่บ้านสักห้าสิบเมตรได้แล้วก็เมื่อคืนนี้ตอนค่ำ
ก็มีพลเมืองดีเนี่ยแจ้งมานะคะ บอกว่าพบตัวผู้ที่สูญหายแล้ว
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังเข้าไปตรวจสอบค่ะ
ตรงลำห้วยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสักหกร้อยเมตร
ก็ไปเจอศพของผู้ชายคือในซือชาวไทยใหญ่ที่เป็นสัญชาติพม่า
สภาพศพคือมีบาดแผลแตกหลายแห่งบริเวณใบหน้า
ก็คาดว่าน่าจะถูกน้ำป่าพัดไปแล้วก็ไปกระแทกอย่างแรงกับโขดหิน
ก็ต้องนำศพของนายซือไปตรวจที่โรงพยาบาล
ส่วนตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังระดมกำลังนะคะ
ออกค้นหาตัวนายสมชายตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
แต่ก็ยังไม่พบเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ยุติการค้นหานะคะ
ทั้งน้องหนูนาแล้วก็นายสมชายยังคงค้นหาต่อนะคะ